โซเชียลมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
คุณผู้ชมนะฮะคนขับรถสองแถว
มีอาการเมาขับรถปาดหน้าคนอื่น
แถมยังไปข่มขู่พูดจาไม่ดีกับรถคู่กรณี
เขาบอกว่าเขาถูกอีกคันหนึ่งปาดหน้าเขา

ผมขอโทษพี่ น้ำใจ

เงียบแพรวา ไม่ใช่แล้วนะคะแบบนี้หาเรื่อง จะทำไม

ท้ายมีการทำร้ายร่างกายด้วยนะ
ได้ยินเสียงดังตุ๊บแล้วก็มีเด็กร้องไห้จ้าเลยนะคะ
มีปัญหาเปล่าไม่มีก็ไปพูดอย่างนี้ฮะโอ้โห
ขียวกำลังต่อว่าคนขับรถยนต์แบบไม่พอใจ
กล่าวหาว่าขับรถไม่มีน้ำใจไม่เหยียบเบรก
ทั้งที่คนในรถก็ขอโทษนะเราจะได้ยินเสียงนั้น

แต่ว่าชายเสื้อเขียวเนี่ยบันดาลโทษะหาเรื่องชกต่อยคุณผู้ชม

ทำให้เด็กที่นั่งมาก็ตกใจร้องไห้ขึ้นมานะครับ
คนขับรถยนต์ก็บอกว่าไม่มีอะไร
จากนั้นชายคนนี้ก็พยายามที่จะคือพยายามจะหาเรื่องแหละ

โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กก็ระบุว่า
เธอกับน้ากลับมาจากเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
ขณะกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าที่พื้นที่ของโพแจ้จะกลับบ้าน
ขณะกำลังกลับรถระหว่างนั้นมีรถประจำทางซึ่งเป็นสองแถวสีส้ม

โดยคนขับรถสองแถวก็บีดแตร่ใส่ก่อนจะขับรถมาปาดหน้า
ขณะที่น้าของเธอเองก็เปิดกระจกแล้วก็ขอโทษชายคนนั้น
แล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงแล้วนะฮะเพราะว่าไม่อยากจะมีเรื่องกันก็ขอโทษไป
ผู้โพสต์เองก็ระบุว่าชายคนนี้ขับรถมาปาดหน้าก่อนแล้วก็ลงจากรถมาด่าทอ
แถมยังชกน้าของเธอไปด้วยเสียงสักครู่นี้คือชกหน้าไปนะฮะ
ซึ่งชายเสื้อเขียวเนี่ยอาการเมานะครับขับรถปาดหน้าหลายครั้ง
นะฮะสุดท้ายก็มีคนเข้าไปห้าม
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
สุดท้ายคนขับสองแถวเองนี่แหละที่เป็นคนที่ไม่ได้มีน้ำใจ